คุณผู้ชมคะข่าวต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นกับคุณยายคนหนึ่งอายุสักเจ็ดสิบเจ็ดปี

เยอะแล้วนะคะที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยค่ะ
ตอนเช้าคุณยายตื่นมาก็เดินไปเปิดประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านนะคะ

ปรากฏว่าประตูรั้วมันหลุดออกจากราง
แล้วก็ล้มมาทับคุณยายค่ะ

แรงของเราเองเนี่ยอายุยังไม่ได้เยอะเท่าคุณยาย
ก็ต้านไม่ไหวนะ ต้านไม่ไหวนะสุดท้ายเนี่ยประตูเหล็ก

จนอาการสาหัสแล้วก็หมดสติไป
ลูกหลานมาเห็นก็ต้องช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ช่วยกันยกประตูออกก่อนแล้วก็เรียกกู้ภัยค่ะ
นำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ
อยู่ภายในซอยท่าสงกรานตำบลท่าสงกราน
หมู่สิบเก้าตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
คือหลังรับแจ้งเหตุเนี่ยหน่วยกู้ชีพหนึ่งหกหก

ไปพบกับนางจิรนันพักสิริธนศักดิ์อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
คุณยายท่านนี้ก็ถูกประตูบ้านล้มทับ
ก็มีเพื่อนบ้านมีลูกหลานมาช่วยกันยกประตูที่ทับร่างออกไป
อาการเนี่ยนอนแน่นิ่งไม่ได้สติเลยค่ะ

แขนข้างขวาเนี่ยหักศีรษะก็แตกเลือดไหลกองเต็มพื้นเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องช่วยกันนำขึ้นรถกู้ชีพ หนึ่งหกหก
นำส่งโรงพยาบาลพิมายแล้วก็ถูกส่งต่อ
ไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
สอบถามในเปี๊ยกสิงห์ทองอายุหกสิบปีคนนี้เป็นเพื่อนบ้านค่ะ

เล่าให้ฟังว่าตัวเองยืนอยู่หน้าบ้าน
จังหวะนั้นเนี่ยมองไปเห็นคุณยายจิรนันกำลังจะเปิดประตูรั้วหน้าบ้าน
จู่ๆประตูรั้วเหล็กก็ล้มลงมาดังเสียงโครมเลยค่ะ
เห็นแล้วตกใจนะก็เลยรีบวิ่งไปดู
ก็พบร่างของคุณยายถูกประตูทับร่างอยู่ค่ะ
ก็เลยตะโกนเรียกลูกหลานคุณยายมาช่วยกันยกประตูเหล็กออกไป
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อประสานกู้ชีพ
ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลพิมาย
แล้วก็ก่อนจะถูกส่งตัวไปรักษาต่อ
ยังโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ